คุณผู้ชมเคยได้ยินคำพูดที่ว่า
ล้างมือล้างสิบโรคไหมครับ

ถ้าคุณล้างมือสะอาดฟอกสบู่นะครับ
โรคต่างสิบโรคขึ้นไปมันจะไกลจากตัวคุณ
อย่างข่าวนี้ก็เหมือนกันแต่คราวนี้เป็นโรคระบาดในเด็กเล็ก

ตอนนี้ขอนแก่นนะครับระบาดหนักมากนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคือพบเด็กติดเชื้อแล้ว

ถ้าป่วยปั๊บหยุดเลยนะฮะอยู่บ้านก่อน
ที่นี่สถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย

นายแพทย์สมชายโชธปิยะวัฒน์เวลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ข้องเนี่ยไปออกตรวจสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กอายุตั้งแต่หนึ่งเดือนไปจนถึงสี่ปี
ภายในสถานส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยจังหวัดขอนแก่น

เพื่อตรวจความพร้อมเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย
ความสะอาดสุขอนามัยและการเว้นระยะห่าง
และได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ดูแลเด็กนะครับ
ด้วยการหมั่นสังเกตอาการหน่อยถ้าลูกของท่านมีไข้สูง
ไอมีแล้วมีเสมหะด้วยควรไปพบแพทย์
หรือว่าไปสถานพยาบาลใกล้บ้านทันทีนะครับ

ไม่ให้ไปอยู่ร่วมกับเด็กคนอื่นนะครับ
แพร่กระจายของเชื้อได้
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุข
จังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เดือนกันยายน สองพัน
แล้วกว่า สี่ร้อย คนครับ
ครับด้านในแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับให้ข้อมูลบอกว่า
เด็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าปี
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อนี้แล้วนะครับสามารถเป็นอีกได้นะ
แล้วการระบาดเนี่ยเริ่มเกิดจาก หลังจากที่เปิดเรียนเต็มรูปแบบนะครับ
พบมากในเด็กอนุบาลตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
และแนวโน้มของโรคนะครับยังไม่ลดลง
ส่วนอาการสำคัญเนี่ยคือมีไข้แล้วก็อาการของระบบทางเดินหายใจ
โรคนี้ยังไม่มียารักษาและไม่มีวัคซีนป้องกัน
จะรักษาไปตามอาการแล้วก็หายไปเองในที่สุดนะครับ
การป้องกันที่ดีที่สุดคือการดูแลสุขอนามัยในเด็กเล็ก
การล้างมือและการสวมหน้ากากอนามัย
ผมให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มครับ
ฉะนั้นเด็กเนี่ยคือล้างมือไม่สะอาดหรอกครับล้างมือไม่สะอาดแล้วก็ไปจับเพื่อน
จับแก้มเพื่อนจับแขนเพื่อนก็ติดติดติดติดติดกัน
ฉะนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด

ถ้าคุณปฏิบัติตัวเหมือนการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ยี่สิบ วินาทีขึ้นไปใช่ ค่ะ
คุณจะป้องกันได้มากกว่าสิบ สิบโรคครับ

สังเกตไหมฮะตั้งแต่เราทำกาดไม่ตกกันช่วงนั้น
คุณสังเกตตัวคุณไหมหวัดไม่เป็นไอสักแคกก็ไม่มี